อีกหนึ่งข่าวแล้วกันที่เรียกได้ว่าเป็นดราม่าร้อนแล้วก็สั่นสะเทือนวงการบันเทิงเหมือนกันนะคะ
หลังจากที่คอลัมน์คลื่นรบกวนทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเราเนี่ยได้มีการพูดถึงอดีตนางเอกสาวคนหนึ่งขึ้นมา
ใช่แล้วค่ะนั่นก็คือนางเอกสาววิกหมอชิดต้องบอกว่าเป็นอดีตนางเอกสาววิกหมอชิดนะคะ
ที่ตกอับถึงขั้นที่ว่าให้คุณพ่อคุณแม่ไปของานกับทางผู้จัดเลยทีเดียว
ในวันนี้พาเหรดบันเทิงของเราได้รวบรวมเอารายชื่อมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ ใครกันหนอคืออดีตนางเอกวิกหมอชิตที่ถูกคอลัมน์ดัง
เป้าหมายแรกก็คือนางฟ้าฟรีแลนซ์แพนเค้กเขมมะนิดที่เคย
่งดังมาจากวิกหมอชิดแต่ก็ต้องตกไปเมื่อหลายคอมเมนต์มองว่า
การมาอยู่ใต้ชายคาใหม่พร้อมกับเซ็นสัญญาถึง สาม ปี
นางเอกหน้าหวานก็ได้ไปไม่น้อยแถมมีข่าวลือว่ารายได้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้าน
หมายที่สองก็คือวางมือจากงานในวงการ
ไปทำหน้าที่แม่บ้านให้สามีเศรษฐีเต็มตัวพิงกี้สาวิกา
ที่ถูกหมายตาว่าพอไร้งานในวงการช่องทางการหารายได้ก็อาจลดลงไปด้วย
แต่ทั้งนี้เสียงค้านก็มีน้ำหนักเพราะเข้าไปส่องชีวิตของเธอกับสามี
หรูหราสุขสบายแบบสุด
โผล่มาด้วยก็คือนางเอกที่ด่งดังมาจากบทธิดาวานอน
เอมี่อเมรียจาคอปที่พอย้ายสังกัดงานก็เงียบ
แต่ก็มีชาวเน็ตบางคนที่ตั้งข้อสังเกตว่า
ถึงแม้ผลงานของนางเอกสาวลูกครึ่งจะไม่ถูกพูดถึงมากนัก
แต่จากการให้สัมภาษณ์ของคุณแม่ก่อนหน้านี้
ก็อยากให้ลูกสาวกลับไปดูแลธุรกิจของครอบครัว
ไม่ได้มีทีท่าว่าจะถังแตกตามข่าวลือ
และไม่พ้นถูกจับโยงมาด้วยนั่นก็คือดาราสาวแตงโมพัทรธิดา
ที่หลังจากผันตัวเองเป็นอิสระก็ไม่ได้เปรียงปรางโด่งดังมากเท่าที่ควร
ผลงานตอนนี้ก็ดูจะซาลงไปแล้วแต่หลายคนก็เชื่อว่าอาจจะไม่เป็นเช่นนั้น
เพราะที่ผ่านมาแม้จะไม่ได้อยู่ในระดับแถวหน้าแต่ก็ถูกผู้จัดเรียกใช้อยู่หลายช่อง
แม้จะฟันทงลงเป๊ะไม่ได้ว่าใครกันหนอคืออดีตนางเอกวิกมากสีที่กำลังกระเป๋าแฟบ
ชักหน้าไม่ถึงหลังแต่ชาวเน็ตก็ยังมองโลกในแง่ดี
เชื่อว่าข่าวลือนี้ไม่จำเป็นต้องหาตัวผู้ต้องสงสัยแต่ควรเป็นข้อคิดเตือนใจให้คนดังในวงการ
เมื่อถึงคราวมีก็ต้องใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทค่ะ